พาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยนี่ค่ะ
เร่งเข้าไปให้การช่วยเหลือคนงานที่เขาไปขุดลอกท่อ
บำบัดน้ำเสียแถวย่านเพลินจิตนะคะ
ทีนี้ก็ขาดอากาศหายใจอยู่ในนั้นหมดสติไปเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วยไปปฐมพยาบาลนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยมีการนำทั้งหมดสี่คนส่งโรงพยาบาลค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมครับเป็นจุดเกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ช่วยกันนำตัวชายสามคนขึ้นมาจากบ่อบำบัดน้ำเสีย

หลังทั้งสามคนพยายามไปช่วยผู้รับเหมา
ขุดลอกท่อบ่อบำบัดน้ำเสียที่ลงไปลอกท่อ

แต่ว่าอีกสามคนอาการยังคงน่าเป็นห่วง
โดยที่เกิดเหตุเป็นถนนระหว่างลานจอดรถและอาคาร
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปพบท่อส่วนใต้

มีความลึกประมาณสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร

เป็นชายสามคนแล้วก็หญิงอีกหนึ่งคน ผู้หมดสติสองคนนั่นก็คือนายเอก
และนายชูเกียรติฮั่นกูลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นพี่น้องกันค่ะ ส่วนอีกสองคนก็เป็นคนงาน

เวลาประมาณบ่ายโมงเมื่อวานนี้
กลุ่มของผู้หมดสติซึ่งเป็นผู้รับเหมาช่วงต่อ
ถูกว่าจ้างให้ลงไปฉีดน้ำเพื่อทำความสะอาด
แล้วก็ไปปรับปรุงสภาพของบ่อบำบัดน้ำเสียดังกล่าว

นายชูเกียรติกำลังจะขึ้นมาจากบ่อแต่ว่าเกิดหมดสติ
ก็เลยทำให้นายเอกชัยเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชาย
ก็รีบวิ่งไปช่วยกระทั่งหมดสติตามไปอีกคน
ทำให้คนงานอีกสองคนรีบเข้าไปช่วยเหลือค่ะ
แต่ว่าเกิดหมดสติตามกันไปด้วยเช่นกัน หลังจากนั้นพอทั้งหมดขึ้นมาได้
ก็ได้รับการประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วสติกลับคืนมา
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ ขณะเดียวกันก็มีรายงานว่า
หนึ่งในผู้บาดเจ็บที่หมดสติยังมีอาการสาหัสอยู่
สาเหตุเนี่ยตอนนี้ตำรวจนครบาลลุมพินีคาดว่าผู้หมดสติเนี่ย
ลงไปปฏิบัติหน้าที่เป็นระยะเวลานานประกอบกับด้านล่างเนี่ย
มีอากาศน้อยจึงทำให้หมดสติเดี๋ยวจะเตรียมสอบปากคำ
เจ้าของบริษัทรับเหมาขุดลอกบ่อบำบัดน้ำเสียอีกครั้งนะคะ